นักเตะที่เล่นอยู่ในไทยลีกนะครับฟอร์มดีหลายคนจนทำให้เจ้าตัวนั้น
ลำบากใจในการเลือกสามสิบคนสุดท้ายไปแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนครับ
ดูความเคลื่อนไหวฟุตบอลชายทีมชาติไทยกันบ้างนะครับก่อนที่จะไปแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนที่ประเทศสิงคโปร์นะครับ
ในฟุตบอลลีกของไทยนะครับ เห็นได้ชัดว่ามีผู้เล่นหลายคนที่มีศักยภาพและเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะตัดสินใจว่า
ใครจะติดสามสิบคนสุดท้ายอย่างไรก็ตามแม้ว่าจะยากในการตัดสินใจเลือกนักเตะนะครับ
แต่ในทางกลับกันผู้เล่นเหล่านี้ทำให้มั่นใจถึงศักยภาพของผู้เล่นทีมชาติไทย
แล้วก็เชื่อว่าจะทำได้ดีนะครับถึงขั้นกลับไปคว้าแชมป์ซูซูกิครับได้เลยทีเดียวนะครับ
โดยทีมชาติไทยจะประกาศ สามสิบ ผู้เล่นคนสุดท้ายในศึกชิงแชมป์อาเซียนวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้นะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายในการที่จะดูฟอร์มนักเตะในลีกนะครับตอนนี้ก็ทีมงานประชุมกันทุกสัปทุกสัปดาห์นะครับ
ซึ่งวันนี้สัปดาห์นี้จะเป็นเกมสุดท้ายนะครับที่จะไปดูว่าใครนั้นจะอยู่ในข่าย สามสิบ คนบ้างนะครับ
เกมที่จะไปดูในศึกไทยลีกนะครับก็การท่าเรือ เอฟ ซี พบกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดในวันเสาร์
รวมถึงในวันอาทิตย์นะครับแบงคอกยูเนเต็ดพบกับเมืองทองยูเนเต็ดนะครับ
เพราะว่าเป็นทีมที่มีนักเตะทีมชาติมากที่สุดหลายคนนะครับ ขณะที่นักเตะที่เล่นอยู่ในต่างประเทศทั้ง
ธีรศิลป์แดงดานะครับขออภัยครับเป็นชนาธิปสงกระสินธีรทรบุญมาทันแล้วก็โจนาธานเข็มดีจาก โอ บี โอเดนเซ่นะครับ
ในส่วนของกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรกับพีศศลักษณ์นะครับไหประโคนก็ยังรอทางสโมสรต้นสังกัดพิจารณาอยู่นะครับ
แต่ว่าทางเมซี่เจเจ้าอุ้มแล้วก็โจนาธานเนี่ยทางมาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำ
ผู้จัดการทีมก็ยืนยันว่าได้ส่งหนังสือไปขอทางต้นสังกัดหมดแล้วนะครับ
ทั้งสามคนนี้ก็จะเดินทางมาช่วยทีมชาติไทยอย่างแน่นอนนะครับ
วันที่ห้าธันวาคมพบตีมอลเลสเต้วันที่สิบเอ็ดธันวาคมพบเมียนมาร์
วันที่ สิบสี่ ธันวาคมพบฟิลิปปินส์แล้วก็ สิบแปด ธันวาคมพบกับสิงคโปร์เจ้าภาพนะครับ
ก็เป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยในรายการนี้นะครับ
ส่วนขอนแก่นยูเนเต็ดประกาศต่อสัญญากับทางอิฟสันเมโลนะครับ
ดาวยิงตัวหลักของทีม ทำให้เจ้าตัวนั้นจะต่อสัญญาออกไปอีกสองปีครึ่ง
ค้าแข้งจนไปสิ้นสุดฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ นะครับ
สำหรับทางอิฟซันเมโลนั้นก็เป็นตัวหลักของขอนแก่นนะครับ
ลงเล่นในฤดูการนี้ไปแล้วสิบสามนัดนะครับ
ทำไปแปดประตูกับหนึ่งแอสซิสเป็นรองดาวซันโวในไทยลีกนะครับ
ก็ถือเป็นแนวลุกตัวหลักของทีมนะครับ
ว่านัดล่าสุดนั้นจะพลาดจุดโทษในนาทีที่ช่วงทดเจ็บนาทีที่ ยี่สิบหก นะครับ
ทำให้แพ้แบงคอกยูเนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนั่นเอง

เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
บุรีรัมยูเต็ดครับพบกับขอนแก่นยูไนเต็ด